ยะลานราธิวาสปัตตานี

อย่างยาลาตกมา สามสี่ วัน
นราธิวาสก็ตกทั้งวันเลยเมื่อวาน

ตานีเป็นหนึ่งในห้าจังหวัดที่เตือนมา

ทีนี้ผู้สื่อข่าวของเราไปประจำอยู่ที่ปัตตานี

คือเขาบอกว่าตอนนี้ชนรับประทานปัตตานี

เพื่อที่จะระบายน้ำตรงนี้ลงสู่ทะเล
หลังจากที่น้ำของทางจังหวัดยะลา

สองอำเภอที่บอกต้องเร่งขนของขึ้นที่สูง
ต้องเร่งขนย้ายสัตว์ที่เลี้ยงเอาไว้เนี่ยนะคะขึ้นที่สูง
เพราะว่าระดับน้ำยังคงสูงอยู่
ดังนั้นเราไปติดตามสถานการณ์ล่าสุดนะคะ

เชิญค่ะ เชิญครับ ค่ะ
คุณนิวนาวคุณบลุ๊กค่ะวันนี้ชาวปัตตานีนั้นยิ้มออกแล้วนะคะ
หลังจากที่วันนี้ท้องฟ้าที่ปัตตานีนั้นสดใสและแดดก็เริ่มออกแล้วนะคะ
และขณะเดียวกันค่ะมวลน้ำที่จะลงมาจากยะลานั้น
ไม่ได้มากมายอย่างที่คิดค่ะ วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีนั้น
สำรวจในบริเวณพื้นที่อำเภอเมืองปัตตานีนะคะซึ่งอยู่ใกล้กับริมแม่น้ำปัตตานีค่ะ
ซึ่งตรงจุดที่เรารายงานอยู่นี้นะคะก็คือถนนกลาพอค่ะ
ในเมืองของปัตตานีนะคะซึ่งอยู่ใกล้กับแม่น้ำปัตตานีค่ะ
จุดนี้เคยเป็นจุดที่มีปริมาณน้ำท่วมสูงในหลายครั้งที่ผ่านมา
ถ้าหากว่าเกิดสถานการณ์น้ำท่วมนะคะแต่ว่าถึงแม้เมื่อคืนที่ผ่านมา
ระดับน้ำจะเพิ่มสูงขึ้นมาค่ะแต่ก็ไม่ถึงห้าสิบเซนติเมตรนะคะ
ขณะที่ชาวบ้านเองก็เตรียมพร้อมรับกับสถานการณ์ทุกเมื่อค่ะ
โดยพวกเขานั้นมีการเตรียมพร้อมในการยกของขึ้นที่สูงนะคะ
แล้วก็ฟังการประกาศจากเจ้าหน้าที่ด้วยค่ะขณะที่มวลน้ำซึ่งก่อนหน้านี้ที่ท่วม
ในพื้นที่ตัวเมืองปัตตานีนั้นได้แห้งลงไปแล้วนะคะซึ่งเป็นมวลน้ำที่มาจากเขาที่
อำเภอ สายบุรีนะคะแต่ว่าตอนนี้เองปริมาณน้ำที่เป็นจุดน้ำที่จะไหลมาจากอำเภอบรรนังสตา
และจากจังหวัดยะลานั้นไหลมาสมทบที่เมืองปัตตานีแต่ก็ไม่ได้มากมายอย่างที่คิดค่ะ
ทุกอย่างนั้นก็ถือได้ว่าคลี่คลายสถานการณ์ไปได้ด้วยดีแล้วนะคะแล้วก็ในขณะเดียวกันค่ะ
ชาวเมืองปัตตานีเองก็ถึงแม้ว่าในวันนี้จะไม่มีปริมาณฝนตกลงมาเติมนะคะและแดดก็เริ่มออกแล้ว
ก็ทำให้ชาวเมืองปัตตานีนั้นยิ้มออกเลยทีเดียวค่ะ
ค่ะในส่วนของมวลน้ำที่ไหลลงมาจากตัวเมืองยะลาและอำเภอเมืองยะลานั้นนะคะ
ตอนนี้ไหลมาสมทบที่นี่แล้วแล้วก็ปริมาณน้ำไม่ได้หนักหนาสาหัสมากนะคะ
แต่ชาวบ้านก็มีการเตรียมตัวในการที่จะเตรียมพร้อมรับมืออย่างสม่ำเสมอด้วยค่ะ
และทั้งหมดนี้เป็นบรรยากาศที่อำเภอเมืองปัตตานีจังหวัดปัตตานีค่ะ
อริยโภจาข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากจังหวัดปัตตานีค่ะ
ขอบคุณทีมข่าวทุกจุดเลยนะครับที่อำเภอเมืองโอ้โหแสดงว่าแดดดี
นะฮะไม่มีฝนตกลงมาแต่ว่าที่พื้นที่อื่นอย่างที่อำเภอสายบุรีนะฮะ
ก็ยังคงมีน้ำท่วมอยู่ เจ็ด ตำบล ยี่สิบหก หมู่บ้าน
เพราะว่าเฝ้าระวังน้ำที่ตกลงมาแล้วก็ไหลมาจากเทือกเขากลาด้วย
นะครับรายงานเพราะว่าเมื่อกี้คุณอริยาบอกว่า
รับน้ำมาจากยาลาเพราะยาลาฝนตก สามถึงสี่ วันแล้ว
นะครับมีน้ำท่วมที่ริมแม่น้ำปัตตานี
ริมแม่น้ำสายบุรีแล้วก็น้ำป่ามาจากทางไหลเข้ามาทางทางหลวงนะฮะ
สายสายบุรีด้วยนะครับส่วนนราธิวาสรายงานกันซะหน่อยนะฮะ
ตกทั้งวันเลยเมื่อวานนี้บอกว่า สิบสาม อำเภอได้รับผลกระทบ
แล้วก็เฝ้าระวังน้ำแม่น้ำสามสายคือแม่น้ำโกลกแม่น้ำบางนารา
แล้วก็แม่น้ำสายบุรีเพราะว่าตอนนี้น้ำล้นตลิ่งเอ่อ
ท่วมบ้านเรือนประชาชนเห็นไหมฮะ
บางทีน้ำอาจจะยังฝนอาจจะยังไม่ได้ตกลงมาเติม แต่ว่าน้ำเดิมยังมีอยู่ แต่ว่า